อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง

เรามาเจอกันในเล่าสู่กันฟังอีกแล้วนะครับ
เราเจอกันเป็นประจำในช่วงเย็นวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้
จ้องหน้าจอกันได้เลยว่าวันนี้ผมจะมีเรื่องอะไรมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ

เรื่องนี้คุณผู้ชมจับจ้องมองให้ดีเร็วแรงและจะไปจบที่ไหน
แล้วก็ฟังเสียงคนภาคนะฮะโอ้โหยังกับสนามแข่งแท้เลยนะฮะ
เอาไปดูคลิปนี้กันเลยนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมมาเร็วมาแรงนำเดี่ยวไม่รอใครจริง
จริงนะฮะนี่ผมภาคไม่มันเท่ากับพี่เขานะฮะ
เพราะว่าคนที่เห็นเหตุการณ์ถ่ายคลิปไว้ได้เนี่ย
เขาเอามาพากโอ้โหแต่สุดท้ายไปจบที่ไหนล่ะครับ
จบที่เสาแบบนี้จบแล้วก็เจ็บจริงนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่หน้าปั๊มน้ำมันเอกชัย
ในพื้นที่ตำบลแคร์เหนือที่อำเภอบ้านไผ่

ยังกระดูแข่งรถในสนามจริง

ทีนี้ทีมข่าวของเราไปพบไปเจอกับเจ้าของคลิป
ก็คือคุณรัชานนท์หรือว่าคุณนิวนะฮะ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สิบโมงครึ่งของวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะครับ

เสียงรถจักรยานยนต์ขับมาจากบ้านหนองคูณ
หันไปมองอ้าวซาเล้งนี่เอง
และอยู่ก็มีเสียงสิ่งของตกหล่นอยู่กลางถนน
หลังจากนั้นขับมาอย่างรวดเร็ว
ชนกระถางต้นไม้หน้าร้านขายเนื้อหมู
และท้ายที่สุดนะฮะก็ไปจบอยู่ตรงนั้นแหละครับ
ปูนปั้นที่อยู่ริมถนนทางเข้าปั๊มน้ำมันนั่นเองนะฮะ
คนที่ขี่ซาเล้งก็คือคนที่อยู่ในระแวกบ้านเดียวกันนะครับ
อายุสี่สิบปีแหมเมาฮะเมาตาลอยพูดจาเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ
ได้รับบาดเจ็บที่ขาขวาคือถลอกเล็กน้อยนะครับ
ซึ่งคุณนิวก็บอกว่าถ้าเป็นคลิปที่มีคนบาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิตเนี่ย
ก็จะไม่เอามาโพสต์มาภาคแบบนี้นะฮะ
แต่คลิปนี้เห็นว่าโอ้โหอยากจะเตือนเป็นอุทาหรณ์ให้คนขับขี่
อย่าเมาอย่าดื่มนะฮะไม่งั้นจะจบแบบนี้แหละครับ

เหตุการณ์นี้โอ้โหมาเร็วมาแรงทั้งปาดทั้งแซง
และสุดท้ายก็จบกันที่ถนนแล้วฮะเพราะว่าล้มกันระเนรนาศ
และที่สำคัญคุณผู้ชมดูให้ดีว่ามีคนที่กลิ้งไปอยู่ใต้ท้องรถเมย์ด้วย
โชคดีฮะที่รถเมย์ไม่ได้ขับเดินหน้า
ไม่งั้นเนี่ยทับเละเลยนะครับ

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ รถเขาติดไฟแดงกันอยู่บริเวณถนนสุขสวัสดิ์ครับ
แล้วก็มีภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งเห็นจักรยานยนต์เปลี่ยนช่องทางช่วงรถติด
จากนั้นก็มีรถจักรยานยนต์อีกคันขับมาด้วยความเร็วสูงนะฮะ

จนคนกระเด็นไปใต้ท้องรถเมย์เลยนะ
โชคดีครับที่เป็นจังหวะที่รถติดกันอยู่

ส่วนรถจักรยานยนต์ของคันที่โดนชน
ก็กระเด็นไปโดนรถแท็กซี่คันข้าง

แล้วก็รถจักรยานยนต์ที่ขี่มาด้วยความเร็ว
กระเด็นไปชนรถเก๋งสีดำข้างหน้าเหมือนกัน
เรียกว่าเสียหายกันเป็นแถวแล้วครับ
ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดความเห็นกันเยอะเลย
ส่วนใหญ่บอกโอ้โหผิดทั้งสองฝ่ายแล้วนะฮะ
แต่ด้วยจิตสำนึกคันที่วิ่งมาด้วยความเร็ว
ก็ผิดเต็มแน่เพราะว่าไม่ควรจะแทรกมาเร็วแบบนี้นะครับ

ก็แทรกไปแทรกมามันก็เลยเกิดเป็นอุบัติเหตุนะครับ

คราวนี้ต้องตั้งหัวข้อเรื่องไว้ว่า
กระบะซ่าท้าฝน
มันจะซ้ายหรือมันจะขวาหรือมันจะไปข้างหน้า

สุดท้ายนะครับก็เป็นอุบัติเหตุจนได้แหละฮะ

แม่ทำเอารถคันที่ตามหลังกันมาเนี่ย

จากคลิปเหตุการณ์นี้ที่เพจควายหลุดถนนเนี่ย

กับความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่าฝนก็ตกถนนก็ลื่น

แน่นอนมีคนมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลย
เสียงส่วนใหญ่เนี่ยก็บอกโอ้โห

และไม่ยอมเปิดทางให้คนอื่นล่ะครับ

หรือว่าเลนซ้ายเพราะคุณขับช้า

ออกแบบนี้ถนนลื่นแบบนี้

บางคนก็บอกว่าโอ้โหฝนตกแบบนี้นะฮะ
ถ้าค่อยออกต่อให้มาเร็วก็ไม่หมุนแหละ
อันนี้เป็นความคิดความเห็นของคนในโลกโซเชียลนะครับ
คุณผู้ชมฮะยังมีคลิปของรถกระบะอีกคลิปหนึ่งให้คุณผู้ชมดู
คราวนี้ฟาดเขาให้ล่ะครับ
ฟาดเสาไฟฟ้านะครับ

เห็นเหตุการณ์รถกระบะแข็บสีดำเสียหลักครับ
พุ่งชนเสาไฟส่องสว่างริมทางหักโค้นเลยนะฮะ

ก็ไปพุ่งเสยทรัพย์สินของประชาชน
รวมทั้งรถยนต์ที่จอดอยู่หน้าบ้าน

เจ้าของรถผู้เสียหายก็คือคุณสุชานาศนะ
คุณสุชานาศเล่าให้ฟังบอกว่าเวลาสี่ทุ่ม
และสามีกำลังเล่นโทรศัพท์กันอยู่ในบ้านแล้วครับ
ได้ยินเสียงโอ้โหเสียงดังสนั่นลั่นเลย

เพราะว่าเห็นรถยนต์ของเธอที่จอดอยู่
ถูกรถอีกคันพุ่งเข้ามาชนนะครับ

แล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันกันไว้

เนื่องจากมีทรัพย์สินของทางราชการเสียหายด้วย

ก็เสียหายไปหลายรายการเลยครับ

ฟาดเสาฟาดทรัพย์สินของประชาชนแบบนี้
แต่ไม่มีการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ
มาต่อกันที่เรื่องของขโมยขโจร
คุณผู้ชมเดานะฮะว่าช่วงนี้เนี่ยอะไรที่โจรชอบเหลือเกิน
เพราะว่าโจรชอบขโมยต้นไม้
คราวนี้มาสองที่สองจังหวัดขโมยต้นไม้

ใช้วิธีการแบบไหนไปดูกันฮะ
ก็ที่ผมถามคุณผู้ชมแหละครับว่าช่วงนี้
มีทรัพย์สินอะไรที่เจ้าโจรเนี่ย

โดยเฉพาะต้นไม้ที่เอาไปขายได้
บอนสีเป็นที่นิยมก็ขโมยกันจังแล้วฮะ
ภาพวงจรปิดหน้าบ้านที่เกิดเหตุครับ
ก็จับภาพขโมยเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่ง
ขโมยต้นบอนสียกไปยกไปแบบนี้อย่างใจเย็นนะครับ
แม่เอาไปทีละกระถางทีละกระถาง
กว่าเจ้าของเขาจะปลูกจนโตจนสวยมาได้
แต่ตัวเองเนี่ยแหมเอาตอนโตไป
เอาไปขายได้เลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่หมู่บ้านพิมพาพร๑
ที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
เหตุการณ์กลางดึกแล้วฮะเที่ยงคืนเลยนะครับ
นี่คุณผู้ชมฮะต้องบอกกันเลยนะช่วงนี้
ว่าขโมยขโจรมันเยอะนะครับ
โจรเอ๋ยเตือนไว้เลยไม่รอดแน่

เดี๋ยวไปแจ้งความก็ตามจับได้นะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเรื่องของขโมยกระโจน
ผมบอกไปแล้วนะว่าเขามีกล้องวงจรปิด
จับภาพได้และอาจจะตามจับตัวคุณได้
เหมือนเหตุการณ์นี้ขโมยต้นไม้เหมือนกัน
เอาไปขายครับแต่ว่าไม่ทันได้ใช้เงิน
เพราะถูกจับได้ในที่สุด
คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะ
โจรเนี่ยดอดมาขโมยต้นไม้สุดรักสุดหวงในช่วงกลางดึกนะครับ
คนร้ายเนี่ยแหมมาช่วงที่ฝนตกหนักเลยนะฮะ
เข้ามาขโมยต้นไม้ที่เจ้าของร้านขายยา
อุ้มขึ้นรถจักรยานยนต์แบบพ่วงข้าง
ขับหลบหนีไปได้ไปทั้งหมดสามต้นนะครับ
เจ้าของร้านขายยานะฮะก็คือเพศรัชกรหญิงรัศดาพรพัทยากุลนะฮะ

คนร้ายมาขโมยต้นตะโกดัดไปแล้วรอบหนึ่ง
มารอบนี้ต้นที่ถูกขโมยไปนะฮะก็คือต้นเศรษฐีรวยทรัพย์
แหมไม้มงคลที่ประดับประดาเอาไว้หน้าบ้าน
ถามว่าตำรวจเนี่ยรวบตัวได้หรือยัง
รวบตัวได้แล้วนะฮะก็คือนางนันทิชาเท้ากานะครับ
นางนันทิชาถูกรวบตัวพร้อมของกลางเลยฮะ
ต้นไม้ชนิดต่างจำนวนห้าต้นครับ
สารภาพบอกแบบนี้ครับบอกว่าเดิมเนี่ย
ทำอาชีพเก็บของเก่าขายแล้วก็เปิดร้านขายต้นไม้อยู่ด้วย
ซึ่งตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีรายได้หดหาย
ไม่มีเงินไปซื้อต้นไม้มาหมุนเวียนในร้านนะฮะ
ตระเวนขับรถจักรยานยนต์พ่วงแบบนี้
ก็จะไปตามบ้านเรือนประชาชนไปตามร้านค้าแล้วฮะ
ก็จะเข้าไปขโมยครับขโมยมาขายที่หน้าร้าน
แล้วก็อาจจะขายในเพจของเธอด้วยเธอมีเพจนะ
แม่ท้ายที่สุดฮะตำรวจเขาตามตัวเร็วนะครับ
แน่นอนฮะจับกลุ่มในข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืน
แล้วก็รับของโจรและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้ดูให้ดีว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วคุณผู้ชมจะตกใจยิ่งกว่าเมื่อรู้ว่าในรถคันนี้ไม่มีคนอยู่นะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะมันค่อยเลื่อนมาค่อยเลื่อนมา
สุดท้ายพุ่งเข้าชนร้านได้รับความเสียหาย
แหมเจ้าของร้านแถบนี้ตกอกตกใจ
ตอนแรกคิดว่ารถมันไหลมาแล้วก็จะจอด
แต่ปรากฏว่าแหมชนเข้าเต็มๆกับร้านขายถั่วปั่นห้าสีร้านนี้นะครับ
โดยเจ้าของร้านก็คือคุณเฟื่องฟ้าเจริญวันวัฒนาเนี่ย
บอกว่าช่วงเกิดเหตุมันเกิดสักประมาณสองทุ่ม
ตอนนั้นร้านค้าต่างตรงนี้กำลังจะเก็บร้าน
แล้วก็ไม่ทันเห็นเลยนะฮะว่ามีรถกระบะสีขาวคันนี้
มันไหลเข้ามาเรื่อยนะครับเพราะตอนที่ไหลเข้ามาเนี่ย
เธอก็คิดว่ามีคนอยู่ในรถแล้วก็คงจะหยุดรถเบรกรถได้ทัน
แต่ปรากฏว่ารถมันไม่เบรกเลยนะฮะพุ่งเข้ามาชนที่ร้านของเธอ
อย่างที่เห็นในภาพแหละครับหลายคนมองว่าผีหรือเปล่า
ขับรถมาหรือเปล่าแต่จริงเรื่องนี้พิสูจน์ได้ครับคุณผู้ชมฮะ
เพราะหลังจากเกิดเหตุการณ์เจ้าของรถวิ่งข้ามถนนมาดูรถของตัวเขาเอง
แล้วก็มาดูร้านค้าที่เสียหายแล้วก็ขอโทษขอโพยกันนะครับ
เจ้าของรถอธิบายแบบนี้คือเขาจอดรถแล้วก็ใส่เบรกมือไว้
แต่คาดว่าเบรกมือเนี่ยมันเสียพอมันเสียมันก็เลยไหลมาตรงนี้นะครับ
แต่ว่าทีนี้ฮะเราไปพูดคุยกับชาวบ้านชาวบ้านบอกแบบนี้
บอกตรงนี้มันมีลักษณะของการเกิดเหตุซ้ำซากหลายครั้ง
มีพี่คนหนึ่งเขาบอกแบบนี้ตรงนี้มันเป็นเนินฮะเนินพิษวงศ์
ใครจอดรถไว้โดยไม่เข้าเกียร์พีหรือไม่ดึงเบรกมือรับรองรถไหลแน่ๆ
เพราะมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วหลายรอบนะฮะ
ถ้าเป็นเนินพิษวงศ์จริงแบบนี้ก็อยากให้หน่วยงานเข้ามาปรับปรุง

ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ที่เป็นอุบัติเหตุซ้ำรอยอีกนะครับ

หลายคนบอกโอ้โหรถบรรทุกแต่ทำไมถึงไปวิ่งบนรางรถไฟ
ข่าวนี้เป็นข่าวแปลกที่คนในโลกโซเชียลเขาอยากหาคำตอบเหลือเกิน
คนที่ถ่ายภาพมาลงเนี่ยเขาก็ตั้งคำถามไว้
รถบรรทุกวิ่งบนรางรถไฟได้หรือไม่
ทีนี้ครับเราไปหาคำตอบให้คุณผู้ชม
เนี่ยฮะเอ๊ะดูไปดูมามันรถอะไรกันแน่ฮะ
มันก็ยาวเหมือนรถไฟเหมือนกันแต่ล้อมาสิฮะ

เราไปหาคำตอบให้คุณผู้ชมนะฮะไปที่สถานีรถไฟฉะเชิงเซาเลย
รถไฟที่มีหน้าตาคล้ายกับรถบรรทุกสิบล้อคันนี้
ก็คือรถไฟกึ่งบรรทุกเจียรางนั่นเองนะครับ
เขาเรียกว่าเป็นรถแบบมิลลิ่งนะฮะ
เป็นรุ่นใหม่เลยที่การรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ย
สั่งซื้อนำเข้าโดยตรงมาจากออสเตรียเลยนะครับ

เพราะว่าจะมาดูแลซ่อมบำรุงระบบรางนะครับ
ก็เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ด้านการเจียรางเลยนะฮะ
เพื่อให้รางอยู่ในรูปทรง
แล้วก็เป็นการลบรอยคลื่นจากการศึกหรอของรางรถไฟ
เกิดจากการเสียดสีกับล้อรถไฟนั่นเองนะครับ
โอ้โหและที่เป็นความลับสุดยอดของรถไฟกึ่งรถบรรทุกเจียรางคันนี้คุณผู้ชม
เห็นวิ่งอยู่ในรางได้แต่เอาจริงแล้ววิ่งอยู่บนท้องถนนก็ได้นะครับ
เพราะว่าพอปฏิบัติการบนรางรถไฟเสร็จนะฮะ
ก็จะยกล้อเหล็กให้ลอยขึ้น
เพื่อใช้ล้อยางของตัวรถวิ่งไปตามท้องถนนได้ปกติแล้วฮะ

เขาต้องออกวิ่งเพื่อจะเดินทางไปปฏิบัติการในการซ่อมบำรุงรางรถไฟกว่า สี่พันห้าร้อย กิโลเมตรนั่นเองนะครับ
เล่าข่าวไปเยอะ รู้สึกคอแห้ง
คอแห้งแบบนี้ต้องไปหาเครื่องดื่มชื่นใจชื่นใจแล้วก็แน่นอนนะครับ
ทำให้โอ้โหมันแบบคึกคักจริงเลยนะฮะ
ไปดูว่าเป็นเครื่องดื่มอะไรนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเราพาคุณผู้ชมเนี่ยมาจิบเครื่องดื่มที่แบบชื่นใจกันหน่อยนะฮะ
อยู่ภายในโรงหล่อพระเสรีการช่างพุทธนิมิตรริมถนนทรงพลฝั่งขาเข้ากรุงเทพ
ตำบลปากแร็ดที่อำเภอบ้านโป่งนั่นเองนะฮะ
โดยเจ้าของร้านนะครับก็คือคุณนุ้ยคุณสรินภูสมจิตนะฮะ
เป็นสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปสมุนไพรไทยที่อำเภอบ้านโป่ง
เปิดร้านนี้มาเป็นร้านขายเครื่องดื่มผสมน้ำกัญชาคุณผู้ชม
แหมให้เลือกรับประทานตามความชอบให้ชุ่มคอชื่นใจกันไปเลยนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งมะนาวแอปเปิ้ลสตอเบอรี่พีชบูเบอรี่
บลูฮาไวน์แล้วก็ลิ้นจี่นะครับ
อกจากนี้ยังมีอาหารทานเล่นที่มีส่วนผสมของกัญชาด้วย
ไม่ว่าจะเป็นขนมปังสังขยาใบเตยกัญชามากระรองไส้กัญชา
อันนี้ไม่เคยเห็นเลยอยากจะชิมซะหน่อยนะฮะ
แล้วก็มีซอฟต์คุกกี้กัญชาบราวนี่กรอบกัญชา
แล้วก็ครัวซองโฮเมสให้เลือกสรรกันด้วยนะครับ
กิจชุมชนเนี่ยเขาแปรรูปแล้วก็เอามาขายที่ร้านแห่งนี้นะครับ
มันมีประโยชน์เหลือเกินคุณนุ้ยบอกแบบนี้นะครับ
ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายให้คุณผู้ชมแวะไปได้นะครับ
ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนั่นเองครับโอ้โหได้ดื่มน้ำแบบซ่าซ่ากันไปแล้ว
มันชื่นใจนะฮะแต่ว่าพักกันสักนิดหนึ่ง
ช่วงหน้าคุณผู้ชมต้องติดตามอาชีพต่างในช่วงนี้
มีอะไรมาแนะนำกันบ้างเดี๋ยวกลับมาดูกันในเล่าสู่กันฟังนะครับ

ช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปตามหาจิ้งกุ่งจี้กุ่งหรือว่าจิ้งโกรง
คุณผู้ชมต้องยกนิ้วโป้งเลยคือเด็ดแล้ว
แต่ว่านี่ที่ยกนิ้วโป้งเพราะว่าอะไรฮะตัวโตเท่าหัวแม่โป้งเนี่ยนะครับ
ไปตามล่าหาจิ้งกุ่งกันนะฮะ
ไปล่าไปส่องหาจิ้งกุ่งจิ้งโกรงหรือว่าจี้กุ่ง
นั่นเองนี่ตามภาษาท้องถิ่นเลยนะครับ
เขาบอกว่าช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้มันเยอะเหลือเกินนะฮะ
เอามาขายเอามาทานแล้วก็ที่สำคัญก็ทั้งอร่อยแล้วก็สร้างรายได้ด้วยนะครับ
ราคาขายในท้องตลาดคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่าราคาต่อตัวเนี่ยโอ้โห
ตัวเท่าหัวแม่โป้งตัวใหญ่เนี่ยอาจจะสามบาทหรือราคามากกว่านั้นนะครับ
ก็ถือว่าเป็นอาหารท้องถิ่นที่หายากแล้วก็มีคนนิยมรับประทานกันอย่างแพร่หลายนะคุณผู้ชมฮะ
ทีนี้เราไปพูดคุยกับคุณลุงนรงศรีนินนะครับเป็นคุณลุงที่อยู่ในพื้นที่ตำบลท่าจำปี
แล้วก็ออกล่าเจ้าจิ้งโกรงจิ้งกุ่งนี่แหละฮะเล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่าช่วงหัวค่ำนะต้องออกไปต้องเตรียมอุปกรณ์
เอาไปส่องหาจิ้งกุ่งจิ้งโกรงเลยมีไฟฉายแล้วหนึ่ง
แล้วก็สองก็คือแก๊สขวดน้ำแล้วก็ฉมวกนั่นเองครับ
แต่ละวันเนี่ยครับจะจับได้วันละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ตัวนะ
คุณผู้ชมลองคิดดูเอาไปขายตัวสองบาทสามบาทเนี่ย
คุณลุงเล่าให้ฟังบอกว่าทำรายได้จากการขายจิ้งกุ่งจิ้งโกร่งเนี่ย
วันละสามร้อยบาทก็ช่วงนี้เป็นหน้าปลายฝนต้นหนาวแล้วครับ
จิ้งกุ่งจิ้งโกรงมันก็เลยมาเยอะนะฮะ อ้าวมาต่อกันที่นี่ที่สตูล
อยู่ริมทะเลก็ต้องลงไปหาสัตว์ทะเลทีนี้ครับ
ชาวบ้านเนี่ยเขาเดินไปไม่กี่ก้าวลงจากชายหาดไปไม่กี่ก้าว
ปรากฏว่าโอ้โหได้กุ้งมาเยอะเลยเพราะอะไรช่วงนี้ถึงมีกุ้งอยู่ใกล้ชายหาด
เดี๋ยวผมหาคำตอบให้คุณผู้ชมได้รู้กันนะครับ ไปดูกันก่อนเลยว่าชาวบ้านที่พื้นที่จังหวัดสตูลเนี่ยนะฮะ
ได้ออกหากุ้งริมทะเลเพื่อจะเลี้ยงชีพและขายเป็นรายได้ในช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้นะครับ
โดยช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นเป็นช่วงที่น้ำกำลังขึ้น
หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าหัวน้ำขึ้นฮะแล้วก็ช่วงน้ำลงครับ
ก็จะเป็นช่วงที่ชาวบ้านก็จะออกไปออกไปทอดแห
หากุ้งริมชายหาดปากบารากันนะฮะ ทีนี้เราไปพูดคุยกับคุณดีนย่าหลีนะครับ
ซึ่งเป็นชาวบ้านคนหนึ่งที่ออกมาทอดแหบริมชายหาดก็เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเดือนตุลาคม
ถึงธันวาคมของทุกปีเป็นช่วงที่กุ้งจะเข้ามาริมชายฝั่ง
กุ้งที่ได้เนี่ยจะเป็นกุ้งขาว กุ้งแชบ๊วย กุ้งหันแดง แต่ละวันเนี่ยจะมีรายได้วันละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะครับ
คุณผู้ชมฮะหลังจากเราดูเรื่องของอาชีพไปแล้วเราพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวกันบ้างดีกว่า
คุณผู้ชมจำสถานที่แห่งนี้ได้ไหมผมเคยพาคุณผู้ชมไปแล้ว
สถานที่แห่งนี้เราจะไปเจอหินวานอนหรือว่าหินหน้ายักษ์นะฮะแล้วแต่จินตนาการว่าจะเป็นพญาวานอนหรือเป็นยักษ์
แต่ทีนี้ชาวบ้านเขาพบสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ใกล้ๆกัน เพราะชาวบ้านเนี่ยพาคุณผู้ชมเนี่ยขึ้นไปชมป่าหินปล่องช่องส่องแสง
แล้วก็หินหน้าวานอนที่เขาน้ำพุครับที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลกเขตพื้นที่ป่าชุมชนครับที่มีลักษณะเหมือนเป็นป่าไผ่
สลับกับหินปูนรูปร่างที่มีความแปลกตาสวยงามแบบที่คุณผู้ชมจะได้เห็นแล้วก็ตื่นเต้นตลอดทางนะฮะ
บางจุดเนี่ยเป็นลักษณะหินที่เป็นเหมือนกำแพงยาวเพื่อนำทางขึ้นไปบนภูเขา บางจุดเนี่ยนะฮะมีหินรูปทรงเหมือนช่องประตูลมขนาดต่างๆฮะ
บางจุดมีลักษณะหินเป็นแท่งครับบางจุดเนี่ยมีลักษณะเหมือนหน้าพญาวานอนขนาดใหญ่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไว้
คือเป็นจุดไฮไลท์เลยที่ต้องไปดูนะฮะโดยคุณบุญสืบประธานกลุ่มเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ล่าสุดเนี่ยครับผมและสมาชิกกลุ่มเนี่ยผมเดินสำรวจพื้นที่เขาน้ำผู้เพิ่มเติม
พบหินที่มีลักษณะแตกเป็นสองชิ้นเป็นช่องสูงกว่าสามสิบเมตร
และคุณผู้ชมเห็นเห็นไหมฮะมหัศจรรย์จริงเวลาที่มีฝนตกลงมาพร่ำเนี่ย
มันจะเป็นน้ำตกที่สวยงามแต่ถ้าหากไม่มีน้ำ
จะเป็นช่องกว้างประมาณเจ็ดเมตรอย่างที่เห็นนี้นะฮะมีน้ำด้านล่างที่พื้นเล็กน้อย
แล้วก็มีแสงจากพระอาทิตย์ส่องลงมาเป็นลำแสงที่สวยงามมาก
นี่แหละฮะเราก็เลยเอาเรื่องหลายเรื่องมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ
โดยเฉพาะปิดท้ายเรื่องของการท่องเที่ยวนะฮะเพราะว่าเราผ่านเรื่องของการเปิดประเทศมาได้สัปดาห์หนึ่งแล้วนะครับ
ดังนั้นปิดท้ายรายการของเราพาคุณผู้ชมไปดูความสวยงาม
ภาพสวยงามตรงนี้เกิดขึ้นที่วัดถ้ำเสือกระบี่วิวสวยมากและมีหมอกยามเช้าหมอกหนาแบบที่เห็นนี้
เป็นภาพปิดท้ายของรายการเล่าสู่กันฟังนะครับส่วนพรุ่งนี้เรามาเจอกันสี่โมงครึ่งหน้าจอไทยรัฐทีวี
ห้ามพลาดกับรายการของเรานะฮะวันนี้ลาคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง